ไหนกินแล้วมีแรงก็ต้องสนุกสนานคึกคักคึกคักคึกครื้นเนาะ
อยู่บ้านถ้าหากว่ารถแห่ผ่านมาคุณจะอยู่เฉยได้ไหม

ลุกขึ้นมาเต้นสะบัด ให้รอบกายของเราเพิดเพลินเหมือนคุณป้าคนนี้ค่ะ
โอ้โห ไม่รู้แหละว่าทำอะไรอยู่แต่พอได้ยินเสียงรถแห่ปุ๊บมาเลยจ้า ค่ะ วิ่งออกมาเลยเอาผ้าคลุมหัวนิดนึงกันแดดนิดนึง โยกโบกไม้โบกมือโยกย้ายส่ายสะโพก ตาม จังหวะเสียงเพลงเฮ้ยนี่อา จากที่อยู่ในบ้าน อา ออกมาหน้าบ้าน เออ โอ้ชอบตรงนี้นี่ แหละ แต่ว่า
ใครเห็นอย่างนี้ใครได้ฟังแบบนี้ก็อดไม่ได้หรอกก็ต้องวิ่งมานิดนึงคือขบวนแห่เนี่ยเขาจะแห่นาคแห่ไปที่วัด
คุณป้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปด้วยแต่ว่าไหนผ่านหน้าบ้าน
แล้วก็ขอร่วมร่วมรำร่วมฟ้อนกับเขานิดนึง
ญาติบอกไปด้วยกันไหมป้าไปด้วยกันไหม

ไปไหมล่ะไปนะ ยอมไป

นี่แล้วคุณรู้ไหมว่ากลับยังไง ยังไง
ลูกชายมาตอบในคอมเมนต์นะว่า

ไปแบบสบายไปรถแห่ไป
เข้าไป แต่ขากลับแยกย้ายแล้วไงต่างคนต่างกลับนะ
ป้าก็เดินกลับแบบเงียบเหงา
ก็เอาล่ะเป็นบรรยากาศสนุกสนานเนาะ

นี่เขาเรียกว่าไปเต้นเอาบุญคนมาคอมเมนต์กันเยอะ

รถแห่อะไรอย่างนี้ จริงก็เต้นเอาบุญแล้วคุณ

อาจจะมีบ้างแต่ไม่รู้ว่าได้บุญหรือได้บาปเหมือนกัน
แต่เขาก็บอกว่ามีงานมีรถแห่อะไรอย่างนี้น่าจะเป็นงานบุญงานรื่นเริงนะคะ